คุณผู้ชมคะเรานำเสนอแบบเจาะลึกกันอย่างต่อเนื่อง
สำหรับขบวนการสวยสติ๊กเกอร์นะคะ
ส่วนหนึ่งก็มีชาวอินเดียที่เข้ามาผัวพันด้วยนะคะ
ชาวอินเดียส่วนหนึ่งที่ต้องการเข้ามาประกอบอาชีพในประเทศไทย
สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคืออะไรทราบไหมคะ?
วีซ่าที่ระบุว่ามีภรรยาเป็นคนไทย
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของขบวนการจดทะเบียนสมรสปลอมให้กับชาวอินเดีย
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณนิ่มนวลสุพรรณยศค่ะ
จากข้อมูลทางลับที่พบมีขบวนการจดทะเบียนสมรสให้ชาวต่างด้าว
ทีมข่าวเดินทางไปยังตำบลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อพบกับหญิงไทยวัย สี่สิบห้า ปี
ซึ่งมีรายชื่อจดทะเบียนสมรสกับนายอินดานยาเดฟ
ชาวอินเดียที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี
เมื่อเอารูปชายชาวอินเดียจำนวน ห้า คน
หนึ่งในนั้นคือนายอินดานสามีตามหลักฐานทางทะเบียนสมรส

เจ้าของบ้านไม่สามารถยืนยันตัวตนนายอินดานได้
และเล่าว่าลูกสาวอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร

ทีมข่าวเดินทางไปพบหญิงสาวคนดังกล่าว

ไม่เคยจดทะเบียนสมรสกับนายอินดานยาเดฟ

ขบวนการจัดหาหญิงไทยจดทะเบียนสมรส

และเจ้าหน้าที่ภาครัฐอาจรู้เห็น

เพราะจากการสืบค้นข้อมูลระหว่างวันที่
กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคม สองพันห้า
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่หญิงรายนี้

ที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

ให้ชายชาวอินเดียและหญิงไทยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่

เขาบอกว่าเขาจะไปยื่นที่ประเทศเขา
เพื่อจะมาขอทำงานกับเราที่เมืองไทยอะค่ะ
ขอรูปถ่ายแล้วก็ขอสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน
แต่ในบัตรประชาชนเราก็ได้เซ็นกำกับแล้วว่า
เพื่อยื่นเอกสารมาทำงานที่เมืองไทยเท่านั้น
ก็ได้ยื่นเอกสารให้เขาไปและอีกอย่างหนึ่ง

ก็ไม่คิดว่าที่เอกสารเขาจะเอาไป
จะมาทำการจดทะเบียนกับพี่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ขบวนการจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างด้าว
ไปยังที่ว่าการอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อยื่นคำร้องขอเพิกถอนทะเบียนสมรส

ไม่สามารถเพิกถอนทะเบียนสมรสได้

หญิงสาวจดทะเบียนสมรสไว้ที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี

จึงเดินทางต่อไปจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อดำเนินการยื่นคำร้องขอเพิกถอนใบทะเบียนสมรส
ก็คือเป็นขบวนการที่มาแบบนี้
มันก็จะเป็น เป็นหนึ่งอันดับแรกคือ
มันย้อนไปสู่ภัยความมั่นคงของชาติเลยค่ะ
แล้วก็ นำไปสู่นิติกรรมถึงธุรกรรมต่างๆของฝ่ายชาย

มันก็จะเป็นผลเสียกับในหลายองค์กรที่เขาติดต่อค่ะ

ได้ทำการลงบันทึกสอบปากคำ
สอบประวัติเพื่อส่งเรื่องให้กับสำนักทะเบียนกลาง
กรมการปกครองพิจารณาอนุมัติการเพิกถอนใบทะเบียนสมรสดังกล่าว
ที่ออกโดยไม่ชอบในครั้งนี้ภายใน สามสิบ วัน
ติดตามตอนต่อไปได้ในไทยรัฐนิวโชว์พรุ่งนี้